ซึ่งหลายคนนั้นจับตามองครับคนอื่นเนี่ยมีข่าวแล้วว่าจะเดินทางไป
สมัครมีบางคนที่พลิกโผล่เลยนะครับตัดสินใจไปสมัครในช่วงโค้งสุดท้าย
เช่นเดียวกันครับตัวแทนของคุณวรวีมะกุดีนั่นก็คืออาจารย์หลังชาลิตผลชีวินครับ
เป็นไฮไลท์ในช่วงเย็นแล้วนะครับเกือบที่จะปิดรับสมัครแล้วนะครับ
เขารับสมัครกันในช่วงเช้าตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น

สุดท้าย อาจารย์หลังครับชาลิตผลชีวินอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็ผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รวมถึงรองอธิบดีกรมรัฐศึกษานะครับ
อดีตนั้นเคยปฏิบัติหน้าที่มาหลายต่อหลายอย่าง
มาสมัครเป็นคนที่สี่พร้อมวันนี้ก็เปิดตัวคณะทำงานอุปนายกและสภากรรมการ
ที่มีชื่อของดรอาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
แล้วก็เปียพงผิวอ่อนนะครับอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทย
คุณธเนศเครือรัฐประธานศรีสะเกษ
คุณโรดิสซื่อวาจาผู้ในการสโมสรเมืองทองยูเนเต็ด
โดยโค้ดหลังก็บอกว่าจะเข้ามาเป็นสะพานเพื่อเชื่อมความขัดแย้ง
ให้กับวงการฟุตบอลไทยเดินหน้าได้ต่อไปครับ
การเมืองทำให้เราเหนื่อยพอแล้วกีฬามันต้องไม่เหนื่อยครับมันต้องช่วยกันหันมาหันหน้าหากันแล้วก็ ทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าผมเป็นสะพานเชื่อมแล้วก็ลดความขัดแย้งได้ ได้ได้ มากพอสมควร ขณะที่

มาเป็นทีมแรกเลยครับมากับ
ภากรรมการซึ่งมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่า
ที่มีชื่อเป็นสภากรรมการทางฝั่งของ
คุณวรวีในสมัยที่แล้วมาร่วมทีมนอกจากนี้ยังมีคุณธนวัฒน์นิติกาญจนานะครับ
ประธานสโมสรผู้จัดการทีมของสโมสรราชบุรีเดินทางมาด้วยนะครับ
เป็นหนึ่งในทีมของพลตรวจเอกสมยศครับ
จะต้องกอบกู้กิตยศชื่อเสียงศักดิ์ศรี ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็ประเทศไทยนะครับคนไทยกลับคืนมาเพราะว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ชื่อเสียงของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประเทศไทยนะครับ
เสื่อมเสียในเวทีโลกอับอายเขาครับผมจะมากรอบกู้ตรงนี้
นี่แหละครับสองคนที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งต้องต่อสู้กันนะครับ
ก็คืออาจารย์หลังชวิตผลชีวินกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ส่วนผู้สมัครอีกสามคนนะครับมีนายธวัชชัยสัจกุลอดีตผู้จัดการทีมชาติไทย
ชุดอันดับสี่เช่นเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับหรือว่าคนที่ปั้นทีมชาติไทยในยุคเรียมทีมที่โด่งดังนะครับ
มาเป็นผู้สมัครคนแรกคนที่มาสมัครเพียงลำพังก็จะมีนายพินิศาสินิน
อดีตเลขาธิการสมาคมฟุตบอลในยุคของนายวรวีและคนสุดท้ายก็คือคุณนัทพลทีพสุวรรณครับ
ผู้จัดการทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่ลงสมัครในนาทีสุดท้ายเลยครับ
ขณะที่เสโตพลเรือเอกสุรุธมหารมประธานคณะกรรมการกลางการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล
จะประกาศรับรองคุณสมบัติของผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลภายในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
ส่วนผู้สมัครอุปนายกและสภากรรมการจะใช้เวลาตรวจไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
จับตาดูให้ดีนะครับอาจจะมีเรื่องราวของคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติก็เป็นได้
เพราะว่าต้องตรวจสอบหลายอย่างนะครับเช่นบางคนอาจจะมีตำแหน่งซ้ำซ้อนในสภากรรมการยุคก่อนแล้วมาสมัคร
ต้องมีการลาออกหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของการรับรองเสียงนะครับหนึ่งสโมสรต่อหนึ่งคนมีเสียงซ้ำซ้อนหรือเปล่า
อันนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับข่าวนี้